ต้องเร่ไปขายของตามตลาดนัดแล้วนะคะเจออย่างนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ คือต่อให้เรามีเงินอะแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆ เราก็ไม่มีวันก้าวไปข้างหน้าได้
จุดเริ่มต้นตรงนี้ไม่ได้อยากทำจากการที่จะรวยครับ

คือไม่ได้ทำแบบอยากได้ตังค์อะไรเยอะแยะมากมาย

คนจะบอกตกอัพอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือผมอยากให้มองอย่างนี้มากกว่าว่าทุกอาชีพ
ถ้ามันสุจริตอะครับมันดีแล้วมันน่าทำทั้งนั้นแหละ

แล้วก็มันอาชีพที่ผมทำเพราะผมชอบ
มันไม่เกี่ยวว่ารายได้จะต้องกลับมาเท่าไหร่

มันก็จะทำให้เราอยากทำไปทุกวันครับ